คุณผู้ชมคะตอนนี้เราเริ่มสัมผัสอากาศเย็นๆได้อย่างต่อเนื่องแล้วล่ะ
ภาคเหนือเนี่ยส่งมาทุกวันเลยนะว่าอากาศเย็นอากาศดีอากาศหนาว
แต่ว่าที่น่าจับตามองอยู่ที่ภาคใต้คุณผู้ชม
เพราะว่าเห็นบอกว่าสภาพอากาศแปรปรวน
ตอนนี้เนี่ยฝนจะตกหนักขึ้นแล้วก็จะเพิ่มขึ้นด้วย

ปัจจัยสำคัญสำคัญก็คือเรื่องของมรสุมฤดูหนาว

มรสุมนี้เนี่ยนะครับถ้าหากมีกำลังแรง
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบริเวณทางตอนบนก็จะหนาวเย็นขึ้น
ในขณะเดียวกันตอนล่างฝนก็จะเยอะขึ้นด้วย

จากพื้นที่ดังกล่าวจะได้รับปัจจัยจากกระแสลมดังกล่าวแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยเข้ามามีบทบาท

ที่จะทำให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่อง

อาจจะต้องระวังหน่อยสำหรับใครที่เดินทางท่องเที่ยวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็ใครที่จะออกเดินเรืออาจจะต้องเพิ่มความระวังเพราะว่าคลื่นนั้นอาจจะสูงหน่อยนะครับ
แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกไปว่ามรสุมแรงขึ้นนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่กรุงเทพมหานครมีอากาศเย็นที่สุดตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวมา
นี้คาดการณ์ว่าจะเย็นต่อเนื่องไปจนถึงวันเสาร์นี้นะครับ
เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกเลยครับว่าตอนนี้สภาพอากาศของเรานั้นเริ่มได้สัมผัสความเย็นกันในหลายพื้นที่แล้วนะครับ
และแน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังกันหน่อยก็คือเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้น
ถ้าหากบริเวณใดก็ตามเนี่ยนะครับในตอนบนของประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นตอนล่างอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเรื่องของสถานการณ์ฝนนั้นต้องเฝ้าตรวจสอบเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองจากการตรวจสอบครับพบว่าภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับ
สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้มีการเกาะตัวของกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
มีทั้งกลุ่มเมฆสีขาวคือกลุ่มเมฆธรรมดานะครับ
กลุ่มเมฆสีเหลืองสีแดงคือกลุ่มเมฆที่ก่อยอดสูง
จนทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
จะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆส่วนใหญ่นั้นมีการเคลื่อนตัวจากทิศตะวันออก
ยังทิศตะวันตกนะครับซึ่งก็เป็นทิศทางของกระแสลม
ที่มีบทบาทต่อเมืองไทยของเราณขณะนี้
โดยปัจจัยอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าปัจจัยแรกก็คือมรสุมฤดูหนาว
หรือว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่ตอนนี้มีกำลังแรงขึ้น
ประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัยหลักก็คือการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศ
ต่ำในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ
นี้เองสามารถเหนียวนำทำให้เกิดกลุ่มฝนขนาดใหญ่เกิดขึ้นได้
ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังในระยะนี้เนี่ยนะครับกระแสลมที่แรงขึ้นแบบนี้
ประกอบกับมีฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เรื่องของคลื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ชาวเรือที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ในขณะเดียวกันพื้นที่หลายจุดละทีเดียว
ก่อนหน้านี้มีฝนตกหนักแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไป
การว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องสิ่งที่ตามมาก็คือ
ภัยทางธรรมชาติต่างที่ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีครับ
โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สองธันวาคมครับ

จังหวัดสุราชธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงแล้วก็สงขลา
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดปัตตานียะลานาราธิวาสตรังและสตูลครับ
หลังจากนั้นครับต้องระวังกันต่อนะครับตั้งแต่วันที่สองไปจนถึงวันที่สี่
เพราะว่าพื้นที่เหล่านี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลย
เพราะว่าคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักเช่นเดียวกัน
จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่นะครับ
สังเกตว่ามีทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันด้วย
ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่ง
ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนเป็นพิเศษ
แน่นอนครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนตกเยอะแบบนี้
ภาคเหนือครับหลายจุดหลายพื้นที่อากาศหนาวเย็น
ปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของการแผลลงมาของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงนะครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันเสาร์
ถือว่าเป็นวันที่มีมวลอากาศเย็นนั้นแผลลงมาแรงที่สุดในรอบสัปดาห์นี้
นั่นก็หมายความว่าสามารถที่จะเหนียวนำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
อุณหภูมินั้นเย็นลงเยอะที่สุดตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวของเรามานะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางในช่วงเช้าช่วงค่ำแล้วก็ได้สัมผัสอากาศเย็นๆลมเย็น
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยกันก่อนนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพื้นที่ภาคเหนือเช้าวันนี้
มีอากาศเย็นครับกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมินั้นจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนตามยอดดอยอากาศหนาวครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ องศาเซลเซียส
อีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวเช่นเดียวกันนะครับ
อุณหภูมินั้นเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต

เพราะว่าอาจจะมีลมแรงในพื้นที่จุดฟืนจุดไฟ
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียต

แล้วก็อุณหภูมินั้นจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นเช่นเดียวกัน
อุณหภูมิก็จะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่
คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะที่สุดนะครับ

โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่

ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดสุราธานี
นครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานี
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มี
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ
ชาวเรือต้องระมัดระวังในการเดินเรือ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีเมฆเป็นส่วนมาก

เฉลี่ยแล้วร้อยละสามสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นตกในบริเวณจังหวัดตรังแล้วก็สตูล

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เราได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันแล้วนะครับ
โดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียต

อาจจะไต่ไปถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียต
อุณหภูมิแตกต่างกันระหว่างวันแบบนี้
เรื่องสุขภาพร่างกายนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษนะครับ
ยังไงใครที่จะวางแผนในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วประเทศไทย

คงจะต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษนะครับ

หลายจุดหลายพื้นที่มีอากาศค่อนข้างที่จะแปรปวนเช่นเดียวกัน
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหัน
โปรดติดตามตอนต่อไป